และผู้โดยสารของนกแอร์ตามที่คุณจุธรัตน์บอกคุณผู้ชมไปว่ามีการยกเลิกเที่ยวบิน
ตอนนี้ต้องตรวจสอบว่าไฟล์ของคุณนั้นถูกยกเลิกหรือเปล่า
เพราะว่ามีการโอนผู้โดยสารให้ไปใช้กับสายการบินของพันธมิตรของนกแอร์นะครับ
ส่งผลให้นักบินไม่เพียงพอ แต่ก็ยืนยันครับว่าจะแก้ปัญหาให้จบภายในสิ้นเดือนนี้ครับ
นายพาธีสารสินประธานเจ้าที่บริหารของสายการบินนกแอร์ก็ออกมายอมรับนะครับว่า
การยกเลิกเที่ยวบินเป็นผลกระทบต่อเนื่องมาจากวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ
ทำให้ชั่วโมงบินของสายการบินนกแอร์รวนไปจากนักบินที่ไม่เพียงพอ
แต่ก็ยืนยันกับไทยรัฐทีวีว่าจะแก้ปัญหาให้จบภายในสิ้นเดือนนี้ครับ
วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่แล้ว
เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงโอนย้ายเที่ยวบินไปยังสายการบินพันธมิตร
หรือว่าขอรับเงินคืนจากสายการบินครับ
นายจุฬาสุขมานพอธิบดีกรมท่าอากาศยานและรักษาการ
ภูมิในการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย

ผู้บริหารของสายการบินนกแอร์ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าแล้ว
ว่าจะยกเลิก ยี่สิบ เที่ยวบินในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
โดยให้เหตุผลว่าเกิดจากปัญหาภายในองค์กรครับ
ทางด้านของนายเพชรชั้นเจริญผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมือง
ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าวันนี้นกแอร์ให้บริการตามปกติ
ไม่มีการยกเลิกเที่ยวบินนะครับ
แล้วก็ยังคงใช้สายการบินพันธมิตรบินร่วมกัน สาม สายการบินรวม สิบหก เที่ยวบิน
ได้แก่สายการบินไทย สี่ เที่ยวบิน สอง เส้นทาง
สายการบินไทยไลออนแอร์ แปด เที่ยวบิน สาม เส้นทาง
สายการบินนกสกู๊ต สี่ เที่ยวบิน หนึ่ง เส้นทางครับ
ส่วนที่กระทรวงคมนาคมมีคำสั่งให้กพทสอบสวนกรณีที่เกิดขึ้น
กับสายการบินนกแอร์เพิ่มเติม
นายสนองมิ่งเจริญนายกสมาคมนักบินไทย
ก็ออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านและการลงโทษอย่างรวบรัฐของในจ้าง

จะเป็นแรงกดดันให้การปฏิบัติการบิน
ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อความปลอดภัยด้านการบิน
จึงจะมีการรวมตัวกันต่อสู้ในเรื่องของวิชาชีพนักบินครับ
โดยสมาคมนักบินไม่สนับสนุนให้ผู้หนึ่งผู้ใด
อาศัยช่องว่างทางกฎระเบียบ
เพื่อก่อให้เกิดผลกระทบต่อผู้โดยสารและก็สังคมโดยรวมต่อไปครับ